ปลาทูจริงมันต้องไปทอดกินกับน้ำพริกเนาะ

เดี๋ยวระหว่างที่เรารอเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำไส้ปลาทูกัน

พร้อมเลยเพราะว่าอยากรู้ว่าเป็นอย่างไร
น่ะสิไม่เคยไม่เคยคิดภาพยังไม่ออก
เครื่องแบบไทยมาก อย่างแรกคือ

เราใช้ครีมชีสเนอะใส่เข้าไป
นี่คือเชฟทำเผื่อเราแล้วใช่ป่ะหรือเราต้อง

ปลาทูทำอะไรเดี๋ยวเกาว่างๆเกาเหรอ มา
ปลาทูครับเดี๋ยวเราจะต้องเลาะเนื้อออก
อย่างอื่นเริ่มแรกเลยเราจะดึงหัวออกก่อน

เดี๋ยวพอมันโดนน้ำตาลนิดนึงมันก็จะเริ่มนิ่มลงมา
ปลาทูครับใส่ลงไปในครีมชีสได้เลย
มาโอเคต่อไปเราต้องซอยตะไคร้อีกรอบหนึ่ง
ซอยตะไคร้ซอยหอมซอยใบมะกรูดครับ
อาพีท เชฟ เอาบางๆเอาบางๆ

เสร็จแล้วเอาไงต่อมาครับผมอะเดี๋ยวเราก็แบ่งใส่ครับแบ่งใส่สองอัน

โอ้เชฟของหวานมากเลยนะใส่มะนาว
เราต้องเพิ่มให้แบบรสชาติมันแบบตัดกัน
แล้วก็ตามด้วยเกลือหยิบมือครับ

ตอนนี้สโคนของเราก็ได้ที่แล้ว ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราจะต้องใส่ไส้ของมันเนอะ เชฟนี่อภิทำมันบางมากถือว่าไม่ผิดใช่ไหม ไม่ผิดครับผมเดี๋ยวเราจะ
ทำด้วยกันนี่เราจะเอาผ่าครึ่ง เราจะขนมปัง แต่ใช้มีดมีดเป็นแบบมีด หั่นขนมปังใช่ไหมคะ มีดหั่นขนมปังนะคะคุณผู้ชม อะเราก็จะผ่าครึ่งครับ ระวังมือนิดนึงเนาะโอเคเปิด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

เอาใจเอาใจผู้หญิงเป็น เอาอย่างนี้ดี
กว่านะครั้งหน้าเนี่ยจะให้เชฟทำ

อะไรดีอะ เชฟนิดนึงนิดนึงเกริ่นนิดนึง เออเอาเมนูอะไรดีคะ อ่าอยากให้แบบสวยหน้าสด

คาโดครับ คืออะไรกินอะโวคาโดแล้วสวยนะ ใช่
จริงเหรอวิตามินเยอะนะในอะโวคาโดครับ

หรือว่ายังทานไม่ค่อยเป็น

สามารถเอาอะโวคาโดเนี่ยไปทำเป็นเมนูอะไร

แต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวให้เชฟพักผ่อน

แนวแบบว่าละมุนอบอุ่นใจดี

ผู้ชายวันนี้ก็น่ารักแต่แบบว่าพูดเลยนะว่าแบบ

ลาบเอาเรื่องลาบนี่ให้อันดับแบบว่าสิบคะแนนเต็มเลย

รักดูแบบโอ๊ยหลายคน

ผู้ชายในฝันไงคะ ตอนนี้พักสักครู่ค่ะ